คุณผู้ชมครับเหตุเกิดในร้านทองครับ
คราวนี้มิจฉาชีพเป็นผู้หญิงฮะ
มาตีเนียนพูดคุยกับพนักงาน
คุยอยู่นานเป็นครึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ

นี่แหละฮะเนี่ยใส่หมวกมาคนนี้แหละคุณผู้ชม

แต่งตัวดี คุยกันจนพนักงานขายซึ่งเพิ่งเป็นแบบมาฝึกงาน

แบบนี้เปล่าที่ก๊อฟเคยโดนเดี๋ยวลองฟังไปนะ

อ่าเหตุเกิดในร้านทองของห้างดังกลางเมืองสระบุรีครับ
คนร้ายเป็นลูกค้าผู้หญิงแต่งตัวดีอย่างที่ปุ้ยบอก
ปิดบังใบหน้าด้วยสวมหมวกสวมแมส
เข้าไปสอบถามน้องบุษบาแก้วเงินลาด
น้องเป็นพนักงานขายเพิ่งมาฝึกงานได้เดือนเสร็จ
โดยบอกว่าอยากจะเปลี่ยนลายสร้อยมุกนี้แหละ

แล้วขอให้พนักงานหยิบสร้อยข้อมือหนักสองสลึงสองเส้น
แล้วเธอก็ทดลองใส่ข้อมือทั้งสองข้าง
พนักงานถอดคืนไปเส้นหนึ่งจากเบอร์ขวา
เหลือเส้นหนึ่งที่มือซ้ายถูกต้องไหมครับ

ระหว่างนี้คนร้ายก็สอบถามเพิ่มเติม

พนักงานสาวเริ่มมึนงงแล้ว
จนลืมถอดสร้อยข้อมืออีกข้างหนึ่งที่เหลืออยู่

ขอดูทองหนักหนึ่งบาทอีก
พนักงานสาวเดินไปอีกข้างหนึ่งจะหยิบใช่ไหม
คนร้ายเนี่ยทำทีเดินตามไปคุยต่อ

แล้วทำทีเหมือนเปิดกระเป๋าสะพายหยิบของ
แล้วก็ล้วงมือทั้งสองข้างเข้าไปในกระเป๋าปลดไอ้สร้อยทองเนี่ย ครับ
เรียบร้อยหล่นใส่กระเป๋าไปแล้ว
แล้วก็ทำแบบเนียนเดินออกไปเลยครับคุณผู้ชมครับ

นี่แหละฮะคือน้องกระดูกยังไม่แข็งไง
ประสบการณ์ยังน้อยเพราะว่ามาฝึกงาน
น้องบุษบาพนักงานขายฝึกงานเนี่ยเล่าบอกว่า
คุณนักข่าวสร้อยข้อมือที่คนร้ายขโมยไปในสองสลึง
มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทโอ้ยน้องหน้าซีดเลยสงสาร
ขณะเกิดเหตุพนักงานทุกคนติดลูกค้าอยู่
คือปกติเนี่ยก๊อฟปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
น้องคนนี้จะไม่ได้ขายทองคนเดียว
เพราะเพิ่งมาฝึกจะคอยมีพี่เลี้ยงประกบ
แต่ทำไมทำไมผมว่าคนร้ายมันเลือกด้วยแหละนะ

คือคนอื่นติดงานหมดคราวนี้น้องต้องขายคนเดียวยังไม่ชำนาญไงครับ
จึงเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพมันเข้ามาตีเนียน
แบบนี้นะครับตัวเธอเนี่ยบอกว่า
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
ส่วนน้องบุษบาก็ได้ตักเตือนไปแล้วก็ให้เพิ่มความระมัดระวัง
คือวันนั้นทุกคนชะล่าใจไม่คิดไงว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ในห้างดังได้
ก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญกับพนักงานทุกคนนะครับที่ต่อไปต้องเข้มงวดนะฮะ
อาจจะต้อง ขอให้ลูกค้าถอดหมวกถอดแว่นตาดำอะไรยังไงหรือเปล่าอืม
ตำรวจก็เร่งตรวจสอบเส้นทางหลบหนีของมิจฉาชีพสุดเนียนรายนี้อยู่นะฮะ